มันเอามีดไล่ฟันเขาในปั๊มน้ำมันครับคุณผู้ชมดู
นี่ฮะกล้องวงจรปิดจับภาพขณะกลุ่มวัยรุ่นสิบสามคน
มีรถจักรยานมากันห้าคันคุณผู้ชมบุกเข้ามาบุกเข้ามา
ทำร้ายนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่คนเดียวล้อมกรอบแล้วล้อมกรอบแล้ว
โดยหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นใช้อีดาบยาวดอม
ฟันเข้ามือไอ้น้องด้วยสัญชาติยานมันทำไง

เอามือป้องก็เย็บสามสิบเข็มมือเกือบขาด
ทั้งหมดก็ขี่รถจักรยานยนต์ฟันเขาเสร็จปั๊บก็หนีไปเนี่ย
เหตุการณ์นี้นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ที่ปั๊มน้ำมันริมถนนที่ตำบลธรรมศาลาอำเภอเมือง

บ่ายโมงสี่สิบแปดนาทีสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
ต่อมาตำรวจสพสามควายเผือกนะครับ
ตามจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้เจ็ดคนนะครับ
เป็นเยาวชนทั้งหมดนะ พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์สี่คัน
มีดหัวตัดหนึ่งเล่มนะครับ
กลุ่มผู้ต้องหาอ้างว่าก่อนเกิดเหตุเข้าไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม
แล้วถูกคู่อลิต่างสถาบันตะโกนท้าทาย

คือเวลาเห็นเขาตะโกนทักทายก็พยายามสลายตัวนะครับ
เอาตัวออกไปห่างให้เร็วที่สุดนะครับ
แต่ไม่ทันกรณีนี้ยกพวกนะครับมาทำร้ายเขา
ทั้งนี้ตำรวจติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เหลือหกคนมาดำเนินคดี
แล้วก็ยังไม่เชื่อว่าคำให้การของผู้ต้องหาหรอก
แล้วก็ทราบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้เรียนหนังสือนะ
แต่มักจะจับกลุ่มตะเวนกันก่อเหตุ
โรงเรียนที่เขาเรียนกันเลิกเรียนมันก็จะตะเวนไปไง
ไปทำร้ายทำร้ายพุ่งเป้าไปที่นักเรียนอาชีวะ
เฮ้ย น้องดอม

เสื้อช็อปมาดิกูชอบมันสวย

เออเข็มสถาบันมั่งเสื้อช็อปมั่ง
ไม่รู้มันจะไปถมที่ที่บ้านมันหรือยังไงกัน

ขณะที่อาจารย์วิทยาลัยเทคนิคนะครับ

ที่เขาฟันแล้วมือรับใช่ไหมดอม

โอ้โหยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
ให้หายดีก่อนแล้วก็จะเอาตัวมาสอบปากคำครับ